เป็นรายงานด่วนแจ้งเข้ามาเนี่ยนะคะมันมีเหตุรถตู้โดยสารเนี่ย
สายเชียงใหม่ปลายพลิกคว่ำแล้วเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
มีผู้เสียชีวิตโอ้โหเห็นเบลออยู่แบบนี้
นี่เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมาเองนะคะเป็นอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นบนถนนสายเชียงใหม่ปลายเลยตรงร้านโอเคมินิมาตร
ก่อนจะถึงร้านกาแฟแม่มดนะคะที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
แล้วไปตรวจสอบนะคะเจอรถตู้โดยสารประจำทาง
คันนี้นั่นแหละเชียงใหม่ปลายพลิกคว่ำ
แล้วเหตุการณ์นี้กลายเป็นเหตุการณ์สลดเพราะมีผู้เสียชีวิตสองศพ
ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นสิบรายค่ะทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติ
กู้ชีพกู้ภัยเนี่ยนะคะก็ต้องรีบลำเลียงส่งโรงพยาบาลแม่แตงครับ
ในอำเภอแม่แตงค่ะคือในอำเภอชัยรงนันตาสาย
ก็สั่งการให้ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงและกู้ชีพกู้ภัยอบตป่าแป๋เนี่ยนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ตำรวจไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเร่งด่วน
รถตู้พังยับเลยนะ ใช่เห็นสภาพรถตู้แล้วน่ากลัวมาก
แต่ทีนี้สาเหตุมันเกิดจากอะไรทำไมรถตู้ถึงพลิกคว่ำ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเรื่องรายละเอียดอยู่นะคะ ครับ